ไปดูชีวิตลูกทุ่งสาวคนหนึ่งดีกว่านะคะ
น้องเป่าเป่าวลีค่ะช่วงนี้ไปอยู่ไร่ไปอยู่สวน

เรามีบรรยากาศมาให้ชมกันบอกเลยว่าโห

แล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะนี่คุณผู้ชม
พาคุณเอิร์ทค่ะสามีนี่แหละ
ไปลงมือทำไร่ทำนาที่บ้านเกิด

ลูกทุ่งสาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะบอกว่าเป็นความชอบของคุณสามี
ที่อยากจะลงมือทำฟาร์มเล็กนะคะ

ก็อยากจะปลูกผักอยากจะเลี้ยงสัตว์ค่ะ

ตอนนี้ก็เพิ่งลงมือทำกันไปแบบเล็กน้อย

เพราะว่ามีแพลนที่จะสร้างบ้านของตัวเองกับสามี
เอาไว้มาเที่ยวพักผ่อนค่ะก็แถวนี้แหละ

เนี่ยเตรียมจะหันไปเป็นเกษตรกรเต็มตัวหรือเปล่า

ไม่ทิ้งงานเพลงไม่ทิ้งความฝันแน่นอนค่ะ

เป็นความชอบของเอิร์ทค่ะ
แล้วก็พอดีเราก็พอมีพื้นที่ที่ ยังว่างอยู่อย่างนี้ค่ะ
ก็ขอคุณพ่อคุณแม่ฟาร์มที่ลงมือเองเลยได้ไหม
สำหรับเปากับเอิร์ธอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่ม
เริ่มวางแผนที่แบบในอนาคตเผื่อเรามีครอบครัว
แบบเต็มรูปแบบเวลาเราว่างจากการทำงานที่กรุงเทพ
เราก็จะได้แบบไปเที่ยวที่นู่นสูดอากาศบริสุทธิ์
ไม่ได้กะว่าจะแบบวางไมค์แล้วก็ไปทำอันนั้นเต็มที่เลย
ก็อย่างละครึ่งแล้วกัน
เขาทำได้หลายอย่างร้องเพลงก็ได้
ไปอยู่บ้านสวนก็ได้แบบนี้นะคะเห็นสาวเป้านะ
วางแผนชีวิตครอบครัวนะเรื่องมีเป่าน้อยเออขนาดนี้
บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอถามต่อนะคะว่าตอนนี้
มีแผนการมีทายาทหรือเปล่าเป็นยังไงบ้าง
เธอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เหล่ากองเชียร์เนี่ย
อยากจะให้มีลูกจริงสาวปาวลีค่ะ
เธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยคุยกันแล้วนะก็ตั้งใจว่าจะมีปีนี้แหละค่ะ

เพราะตอนนี้ถ่ายละครใกล้จะจบแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่มีคุยกับแค่สามีนะคะ
เพราะว่าละครที่เธอถ่ายทำอยู่มีลูกทุ่งสาวสุดแซ่บด้วย
คุณใบเตยสุธีวันเขาเล่นละครด้วยกันก็เลยซี้กัน
คุณผู้ชมค่ะก็ได้คุยกันวางแผนเลย
เดี๋ยวเราจะมีลูกด้วยกันดีกว่ามีลูกพร้อมกันเลยดีกว่า

ที่จริงอะวางแผนไว้ว่า ถ้าเกิดใกล้ปิดกล้องละครที่กำลังเล่นเนี่ยค่ะก็อยากจะ ปล่อยให้มีน้องคือในละ
ครเรื่องใหม่ก็เล่นคู่เล่นเป็นพี่น้องกับ แม่ใบ เตยค่ะแม่เตยก็ ใบ เตย

กันเลยไหมอยากให้แบบว่าให้เอ่อจบละครเรื่องนี้ก่อนอะไรเงี้ยก็อยากอยากรีบมีภายในปีนี้เหมือนกัน อุ้ยเปาก็จะ
มีปีนี้ใบเตยสุธีวันก็จะมีปีนี้อ้าวยังไงล่ะ
ต้องรอลุ้นกันแล้วเนาะเอานี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
สองนะถ้ามีปีนี้ขอให้ได้สมดั่งใจนะคะ